จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จับตามาหลายวันแล้วนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงมีหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมา
โดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน
พื้นที่ไหนบ้างจะได้รับผลกระทบปัจจัยเป็นตัวใดมาดูจากกราฟิกนี้นะครับ
กราฟิกที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้ครับ
เป็นกราฟิกที่แสดงการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำวงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับจะมีการเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนกลางของภาคใต้
ก่อนที่จะลงสู่บริเวณทะเลอันดามันในช่วงวันศุกร์นี้
แน่นอนครับเส้นทางที่หย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนนี้เคลื่อนที่ผ่าน
ก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักตกชุกในพื้นที่ดังกล่าว
มาดูการจำลองการตกของฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
พบว่าในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณทางตอนกลางของภาคใต้นะครับ
มีทั้งตกหนักแล้วก็ตกกระจายตัวในหลายพื้นที่
หลังจากนั้นครับคำนวณต่อไปในช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้

ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยออกสู่ทะเลไป

กลุ่มฝนนั้นก็จะยังมีการกระจายตัว
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง

พื้นที่ที่มีฝนตกก่อนหน้านี้

การว่าจะตกหลังจากนี้เป็นต้นไป
จากการตรวจสอบปริมาณน้ำฝนที่ตก
พบว่ามีสามจุดหลักด้วยกันที่ต้องระวัง
เพราะว่า สาม จุดนี้ฝนตกเยอะเหลือเกิน
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมา
เป็นจุดไหนบ้างมาตรวจสอบกันนะครับ
จุดนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งอ่าวไทยสักส่วนใหญ่
ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดสุราธานีตำบลเมล็ดนะครับ

จังหวัดปัตตานีตำบลบ่อทองนะครับ สี่สิบหก มิลลิเมตร
จังหวัดนครศรีธรรมราชตำบลขุนทะเลหกสิบเอ็ดมิลลิเมตร
อยู่พื้นที่ดังกล่าวก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
ส่วนคลื่นลมยังคงไม่ไว้วางใจนะครับสองเมตรอยู่ขณะนี้
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะสูงมากกว่านี้
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามในค่ำคืนนี้ของจับตาเตือนภัยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ